นี่คือไทยรัฐจอประเด็นในค่ำคืนนี้ครับ
สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชา

หวังเรียกคะแนนความนิยมกลับคืน
ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งถึง สาม ปี
ในขณะที่ผู้สังเกตการการเมืองมองว่า

หนึ่งในนั้นคือหุ่นมณีลูกชายคนสุดท้อง
ของสมเด็จฮุนเซน In that sense, if it is a position and the highest honor to serve the people, then yes, not only me, but every Cambodian should.

ซึ่งจนถึงบัตรนี้ยังหาคำตอบไม่ได้
โดยข้อมูลชุดนี้ถูกเรียกว่า

ในการทำหมันยุงลายพาหาโรคร้าย

การแพร่ระบาดกลายเป็นภาวะฉุกเฉิน
ด้านสาธารณสุขของโลกขณะนี้
ศิลปะหรือการบิดเบือน
มิวสิกวิดีโอเพลงล่าสุดของโคเพลและบียองเซ
สร้างกระแสร้อนในโลกโซเชียลของอินเดีย
ว่าเป็นการบิดเบือนและสร้างความเสื่อมเสีย
ให้กับวัฒนธรรมอินเดีย
รัฐเจาะประเด็นกับชัยรัตน์ถมยา สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ
สามารถติดตามประเด็นร้อนรอบวันในแบบเจาะลึก
ทั้งในและก็ต่างประเทศในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา

ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับ

เราจะเน้นเจาะประเด็นที่น่าสนใจในต่างประเทศ

และในวันนี้ก็อยากจะให้คุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็น
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์

สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ
ก่อนอื่นเราไปเริ่มในเรื่องของอาเซียนกันก่อนครับ
ถ้ามองในอาเซียนตอนนี้แล้วนะครับ
ผู้นำที่ครองอำนาจอย่างยาวนานที่สุด
เห็นจะไม่พ้นสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะครับ
มองว่าเป็นวีรบุรุษโค้นการปกครองของเขมรแดง
แต่ว่าการปกครองที่ใช้กฎเหล็กปราบปรามฝ่ายค้าน
รวมไปถึงการทุจริตในวงราชการที่มีอย่างมาก
ทำให้ประชาชนเริ่มไม่พอใจ
แล้วก็สะท้อนให้เห็นจากการเลือกตั้งที่ผ่านมา
ที่เสียที่นั่งให้กับสภาให้กับฝ่ายค้าน

ทำให้สมเด็จฮุนเซ็นต้องปรับกลยุทธ์ตั้งแต่ตอนนี้
เพื่อเตรียมรับเลือกตั้งครั้งหน้า
ถึงแม้ว่าจะมีเวลาอีกถึง สาม ปีก็ตามครับ
ปีหลังการขับเขมรแดงออกจากอำนาจ
ผู้นำที่ชาวกัมพูชารู้จักมีอยู่คนเดียว
คือสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรี
แต่ในอนาคตอันใกล้อาจไม่เป็นเช่นนั้น

ต้องเสียที่นั่งให้กับฝ่ายค้านเพิ่มขึ้น
ถึงแม้จะเหลือเวลาอีกถึง สาม ปีก่อนการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ฮุนเซนได้เริ่มเรียกคะแนนความนิยม
ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเงินเดือนให้กับข้าราชการหรือคนงานโรงงานทอผ้า
ยกเลิกกฎหมายภาษีมรดกและการออกทะเบียนรถจักรยานยนต์
รวมไปถึงปลดและจ้างเจ้าหน้าที่หลายร้อยคน
เพื่อช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้เป็นคนที่น่าไว้ใจและอบอุ่น
นี่คือทางหลวงหมายเลขสี่ที่เชื่อมกรุงพนมเปญกับจังหวัดศรีหนุวิล
สมเด็จฮุนเซนเพิ่งยกเลิกค่าผ่านทางเพื่อเอาใจคนขับรถรับจ้าง
คนขับรถคนนี้บอกว่าปีที่แล้วเขาต้องจ่าย สองร้อยยี่สิบ บาทสำหรับรถตู้
ซึ่งถือว่าแพงทำให้ได้กำไรน้อยเมื่อใช้ทางด่วน
แต่ว่าตอนนี้เขาพอใจเพราะว่าไม่ต้องจ่ายอีกแล้ว
คุณปัญหาผู้อำนวยการคณะกรรมธิการการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรม
บอกว่าแต่นี่อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะถูกชักจูงได้โดยง่าย
คุณบอกว่าสิ่งที่พักรัฐบาลของนายกฮุนเซนทำได้รับการตอบรับอยู่บ้าง
ชุมชนได้ประโยชน์โดยตรงซึ่งก็จะหันไปให้การสนับสนุน
พวกเขาจะหันไปหาคนที่ช่วยเหลือพวกเขา
วิเคราะห์มองว่านโยบายเหล่านี้จะลบภาพการปกครองด้วยกฎเหล็กของฮุนเซ็นได้หรือไม่
ยังคงเป็นปัญหา เพราะมีนักการเมืองฝ่ายค้านถูกจับถูกทำร้าย
ตำรวจใช้ปืนฉีดน้ำสลายการชุมนุมของคนงานโรงงานทอผ้า
แต่ว่าซกเอียซานโฆษกของพรรครัฐบาลบอกว่าฮุนเซนคือนักปฏิรูปและทำงานเพื่อประชาชน
นายกรัฐมนตรีรู้ถึงปัญหาของประชาชนดี และมักจะได้รับการแก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพสูง
สมรังสีผู้นำฝ่ายค้านของกัมพูชาในขณะนี้ได้หนีการจับกลุ่มจากคดีหมิ่นประมาทสมเด็จฮุนเซนไปที่ฝรั่งเศส
แต่แก่นำของพักมั่นใจว่าจะยังสามารถทำงานต่อได้
มาลงเลือกตั้งหลังจากสมเด็จฮุนเซน

ประกาศแล้วว่าตัดแขนขวาทิ้งยังดีกว่า

สมรังศรีจะสามารถกลับมาได้

ก็จะถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่ชอบทำ
แต่ว่านอกจากจะใช้นโยบายประชานิยมแล้ว

ก็ต้องการจะเข้าถึงผู้ลงคะแนน

บนเฟซบุ๊คเพื่อสื่อสารกับ
คนหนุ่มสาวก็ได้รับความสนใจ

โดยจากการสำรวจล่าสุดของทีมข่าวไทยรัฐทีวี

มีจำนวนผู้กดไลค์มากถึง สองล้านสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า คนนะครับ

อย่างในสมรังศรีที่อยู่ที่

ก็มีการไปกินก๋วยเตี๋ยวริมถนนนะครับ

ก็เรียกว่าทางด้านของสื่อสังคมออนไลน์

ภาพนี้ก็ไปรดน้ำที่สวนสาธารณะที่ใจกลางกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา
ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ครับสมเด็จฮุนเซ็นก็พยายามทำทุกอย่างนะครับ
เพื่อเรียกคะแนนความนิยมกลับคืนมาครับ
แต่ว่าถ้าโซเชียลใช้ไม่ได้ผลแล้วคะแนนจากการเลือกตั้งครั้งหน้ายังคงลดลง
ก็มีบรรดาผู้สังเกตการณ์ทางการเมือง เห็นว่าอาจจะถึงเวลานะครับ
ที่จะต้องหาผู้นำรุ่นใหม่มาแทนซึ่งก็จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ
นอกจากทายาทโดยสายเลือดของฮุนเซน
โดยฮุนเซนนั้นมีลูกชายอยู่ด้วยกัน สาม คนครับ
ที่เรามักจะได้ยินชื่อก็จะมีฮุนมาเนตซึ่งเป็นลูกชายคนโต
คนนี้ก็ถูกหมายมั่นปั้นมือนะครับจะให้ขึ้นมาแทนพ่อ
ลูกชายอีกสองคนก็มีศักยภาพไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับ
แต่ว่าวันนี้เราจะไปทำความรู้จักลูกชายคนสุดท้องของฮุนเซน
นั่นก็คือคุณมณีที่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ
ที่จะสืบทอดอำนาจต่อจากพ่อครับ
นี่คือฮุนมณีอายุ สามสิบสาม ปี บุตรชายคนเล็กของสมเด็จฮุนเซน
นายกรัฐมนตรีกัมพูชา เขาใช้ชีวิตกว่าครึ่งในการศึกษาที่ฝรั่งเศส
ออสเตรเลีย และสหรัฐ โดยจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยป้องกันประเทศในวอชิงตัน
ถึงแม้จะเป็นลูกผู้นำที่ปกครองกัมพูชามากว่า สามสิบ ปี
แต่ฮุนมา นีอยาก ให้ ค น มองที่ผล งานมากกว่านามสกุล No, it was it was a great opportunity for me uh, offered by the Yes, I was born as his son, but it doesn't mean that I that I can I don't have to perform. I don't have to deliver. So, yes, my name is Hun Many, but it is not about judging me as Hun Many or the son of the Prime Minister, but more on what I do. And I think I leave that to the public and
The Cambodian people to actually uh, judge me on that better. กัมพูชาไม่ต่างจากประเทศอื่นๆในภูมิภาคที่มักจะมีทายาททางการเมือง
ฮุนมณียอมรับว่าการเป็นลูกนายกรัฐมนตรีเปิดโอกาสให้เขาหลายเรื่อง
เขาเคยเป็นเลขาส่วนตัวให้กับพ่อ แต่ก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่งานง่าย

เขาไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธในเรื่องนี้โดยตรง
ด้วยสิ่งที่สำคัญก่อนถึงการเป็นลูกรัฐมนตรี
เพราะเขากลายเป็นรมนิสเซนทีละและสเวศนา
ความนิยมต่อตัวสมเด็จฮุนเซนที่ลดลงในช่วงที่ผ่านมา
ทำให้หลายฝ่ายมองไปที่ลูกชายทั้งสามคนของฮุนเซน
ฮุนมาเนตอายุ สามสิบแปด ปีลูกชายคนโต
การศึกษาจากวิทยาลัยทางทหารเวสพอยต์
เป็นหัวหน้าฝ่ายต่อต้านการก่อการร้าย
และถูกคาดหวังว่าน่าจะเป็นผู้นำกัมพูชาคนต่อไป
ฮุนมานิตอายุ สามสิบสี่ ปี เป็นลูกชายคนรอง
ได้รับการเลื่อนเป็นหัวหน้าฝ่ายข่าวกรองของกองทัพเมื่อปีที่แล้ว
ในขณะที่คุณมณีเป็นผู้นำกลุ่มยุวชนกัมพูชา

ซึ่งหุ่นมณีก็ได้พูดถึงการแข่งขันกันระหว่างพี่น้อง

System and then the choice of the people are really not a concern to us. นอกจากที่จะย

ทุกคนนักลูกมีความสงบความช่วย
ให้มันผ่านพลังไว้ที่เราสามารถเชื่อและพอจะสามารถส่งสิ่งให้พวกเอง

ถ้าคะแนนนิยมในตัวสมเด็จฮุนเซนยังไม่ดีขึ้น
เราก็อาจจะเห็นบรรดาทายาทการเมืองออกมาแสดงบทบาทมากกว่านี้
ไปดูการเมืองในเพื่อนบ้านประชาคมอาเซียนที่ตอนนี้พัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะครับ
นั่นก็คือพม่า หลังจากที่ได้เลือกประธานสภาล่างและสูงไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ที่ทั่วโลกกำลังจับตามอง
นั่นก็คือการเลือกประธานาธิบดี
ถึงแม้ว่าบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญนั้นจะทำให้นางองซานซูจีไม่สามารถที่จะขึ้นเป็นประธานาธิบดีได้นะครับ
แต่ก็ยังคงมีความพยายามอย่างต่อเนื่องในการที่จะแก้ไข
แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็มีคำถามตามมานะครับว่าซูจีจะรับตำแหน่งในรัฐบาลชุดใหม่
หรือว่าจะกุมบังเหียนอยู่หลังม่าน
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่เป็นภาพจากสถานีโทรทัศน์ลุดดอร์ขณะถ่ายทอดสดการเปิดประชุมสภาสูงนัดแรก
เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งก็มี ผู้แทนทั้งที่เป็นสัดส่วนของ กองทัพ
และที่ได้รับเลือกจากทั่วประเทศ
รวมถึงในรัฐที่มีกลุ่มชาติภัณฑ์
เช่นนายวินซอร์จากรัฐคชิน
ที่มีหลายประเด็นที่อยากผลักดันเพื่อพัฒนาประเทศ
เขาบอกว่ามีหลายประเด็นที่จะต้องทำให้เสร็จสิ้น
ทั้งเรื่องการศึกษา สังคม และภาคเศรษฐกิจ
ซึ่งเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่แค่ในรัฐของเขาเท่านั้น
แต่หมายถึงทั้งประเทศต้องทำไปพร้อมกัน
ซึ่งเขาก็เชื่อว่ารัฐบาลจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุด
เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเหมือนที่เราได้เห็นในประเทศอื่น
โดยการประชุมยังมีการเลือกนายแมนวินไข่ตัน
ซึ่งนี่ก็ไม่ผิดความคาดหมาย
ภารกิจสำคัญลำดับต่อไปของสภาพม่าคือการเลือกประธานาธิบดี
แทนที่พลเอกเต็งเส่งที่กำลังจะหมดวาระในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้
แต่จนถึงขณะนี้รายชื่อผู้ชิงตำแหน่งจากทั้งฝากกองทัพ
ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าใครจะเป็นผู้ทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้
แทนนางองซานซูจี ซึ่งรัฐธรรมนูญจำกัดสิทธิ์ไม่ให้เธอเป็นผู้นำพม่า
และเธอก็ยังไม่หมดหวังที่จะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางสู่การเป็นประธานาธิบดี
โดยเฉพาะการเปิดประชุมสภาร่วมนัดแรกในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้

เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ให้ได้

กล่าวกับผู้สื่อข่าวอย่างแบ่งรับแบ่งสู้

การแก้รัฐธรรมนูลให้ซูจีเป็นประธานาธิบดี
เป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้
โดยเฉพาะสัญญาณจากหนังสือพิมพ์เมียวดี

เขียนบทความเผยแพร่ในวันเปิดสภาว่า
ข้อกำหนดว่าด้วยคุณสมบัติของประธานาธิบดี
ประเด็นคุณสมบัติประธานาธิบดีได้
นางองซานซูจีก็มีทางเลือกอยู่ไม่กี่แนวทาง
คือนางซูจีอาจเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลใหม่
ในตำแหน่งที่เปิดช่องและเหมาะสมกับเธอ
เช่นการเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
ขณะที่บางคนก็เชื่อว่าเธออาจจะอยู่หลังฉาก
รอจนกว่าสถานการณ์จะเปิดทาง
ให้มีการแก้รัฐธรรมนุนได้อีกครั้ง
และเมื่อนั้นเธอก็จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำหญิงของประเทศพม่า
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน พักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาร่วมภูมิใจกับผลงานการ
วิจัยของนักวิจัยไทยนะครับในการทำหนังยุงซึ่งก็เป็นความหวังที่จะสกัดโรคร้ายทั้งไข้เลือดออกและไวรัสซิกาที่กำลังแพร่ระบาดจน
กลายเป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขของโลกในขณะนี้ โครงการความร่วมมือรถไฟไทยญี่ปุ่นโครงการแรกนั้นก็เริ่มเป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้วนะครับ
โดยได้เปิดทดลองขนส่งคอนเทนเนอร์ขนาดเล็กจากราชบุรีไปยังแหลมฉบัง
ฒนาระบบรางในแนวระเบียงเศรษฐกิจด้านใต้

แล้วก็เชื่อมโยงการขนส่งสู่ประเทศในภูมิภาคอาเซียน
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณขวัญโมชาครับ
รถไฟขนส่งคอนเทนเนอร์ขนาดเล็ก
แล่นออกจากชุมทางรถไฟหนองประดุกจังหวัดราชบุรีอย่างราบรื่น
เป็นสัญญาณว่าความร่วมมือด้านรถไฟไทยญี่ปุ่น
ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ
การเดินรถครั้งนี้เพื่อทดสอบการขนส่งคอนเทนเนอร์ขนาดเล็ก
ในเส้นทางรถไฟเชื่อมตะวันออกถึงตะวันตก

กรุงเทพแหลมชะบังและกรุงเทพอรัญญประเทศ
เพื่อวัดปริมาณการใช้น้ำมันค่าความสั่นสะเทือน
รวมถึงผลตอบรับจากผู้ประกอบการ
นับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการทดลองขนส่งด้วยตู้คอนเทนเนอร์ขนาด สิบสอง ฟุต
หลังจากผลการศึกษาของทั้งสองประเทศพบว่า
จะช่วยให้การขนส่งและขนถ่ายสินค้าคล่องตัวมากขึ้น
สามารถเข้าถึงพื้นที่คับแคบ ประหยัดพื้นที่จัดเก็บ
และลดค่าใช้จ่ายในการขนส่ง
การพัฒนาเส้นทางรถไฟสายนี้จะเอื้อประโยชน์ให้กับภาคเอกชน
ที่เริ่มสนใจจะเข้ามาลงทุนแล้ว
ตรงนี้เองเนี่ยก็การมีตู้คอนเทนเนอร์ขนาดเล็กตรงนี้
เพราะกว่าจะบรรจุสินค้าของตัวเองได้ครบสี่สิบฟุตเนี่ยมันมันก็สิ้นเปลือง

แต่การขนส่งยังต้องพึ่งพาทางรถยนต์
ที่มีต้นทุนสูงและผันผวนตามราคาน้ำมัน
เป็นปัญหาของผู้ประกอบการในพื้นที่
ใช้ระบบขับเคลื่อนทางรถยนต์ส่วนมาก

มันบางทีว่ามันมีการขึ้นลงของ
ราคาน้ำมันบ้างราคาขนส่งมันสูงขึ้นมันไม่
ไม่แน่นอนสินค้ามันเราโอกาสที่จะแบบแข่งขันมันก็ลำบากนิด
ประธานหอการค้าจังหวัดราชบุรีเชื่อว่าการขนส่งทางรางจะ
ทำให้ผู้ประกอบการลดต้นทุนด้านการขนส่ง
ช่วยให้มูลค่าการค้าของจังหวัดในภูมิภาคนี้เติบโตอีกเท่าตัว
ในอนาคตเส้นทางรถไฟเชื่อมตะวันออกตะวันตกสายนี้
จะถูกพัฒนาให้เป็นทางคู่
กระดับการขนส่งให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ซึ่งสถานีหนองประดุกที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
จะถูกพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางคอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ของภูมิภาคนี้ครับ
หลังจากนี้กระทรวงคมนาคมจะหารือเพื่อจัดตั้งบริษัทร่วมทุน
ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยและญี่ปุ่นมาบริหารการเดินรถ
ว่าจะมีความชัดเจนไม่เกินไตรมาสสองของปีนี้
ซึ่งเส้นทางรถไฟในแนวระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกและตะวันตกตอนใต้นั้น
ถือว่าเป็นเส้นทางที่สำคัญมากนะครับ
สำคัญอย่างไรครับเนื่องจากว่าจะเป็นเส้นทางที่เชื่อม
ต่อระหว่างประเทศไทยกับภูมิภาคในอาเซียนนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดของเส้นทางนี้นะครับ
จะเริ่มจากที่จังหวัดกาญจนบุรีที่บ้านน้ำผู้ร้อนนะครับ
มายังกรุงเทพมหานครจากนั้นจะแยกออกเป็นสองสาย
สายแรกนั้นจะไปที่แหลมชะบังครับ
สายที่สองจะไปที่อำเภออรัญญประเทศซึ่งอยู่ที่จังหวัดสะแก้วนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทำไมถึงจะต้องสร้างทางรถไฟสายนี้ขึ้นมา
มันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ
นั่นก็เป็นเพราะว่าต้องการที่จะเชื่อมโยงเอา สาม ท่าเรือที่สำคัญเข้าไว้ด้วยกันครับ
นั่นก็คือท่าเรือน้ำลึกแหลมชะบังของประเทศไทย
ท่าเรือน้ำลึกศรีฮนุวิวของกัมพูชา
แล้วก็ท่าเรือน้ำลึกถวายของประเทศพม่า
เมื่อสามารถที่จะสร้างเชื่อมต่อกันได้แล้วเสร็จแล้ว
จะเกิดประโยชน์อะไรขึ้นบ้างไปดูกันครับ
เส้นแรกครับแหลมชะบังกรุงเทพมาที่กาญจนบุรี

ในอนาคตก็จะสร้างไปที่ทวายนะครับ
ซึ่งเส้นนี้ก็จะเป็นการขนส่งสินค้าจากแหลมชะบัง

ซึ่งปกติแล้วนะครับถ้าเกิดเราขนส่งสินค้าธรรมดา
แหลมชะบังเราจะต้องลงใต้นะครับ
แล้วก็ไปที่ช่องแคบมะละกาซึ่งตรงนี้จะใช้เวลา สิบหกถึงสิบแปด วัน
แต่ถ้าเราใช้เส้นทางสายใหม่ตรงนี้
จะใช้เวลาแค่เพียง หก วันเท่านั้น
ร่นระยะเวลารวมไปถึงค่าใช้จ่ายทางโลจิสติกส์อีกถึงร้อยละ

ก็จะเป็นกรุงเทพไปยังอำเภออรัญญประเทศที่จังหวัดสาแก้ว
หลังจากนั้นก็จะเชื่อมต่อไปยังที่กัมพูชาที่ศรีฮานุวิว
ก็จะเป็นการขนส่งสินค้าจากตะวันตกไปตะวันออก
ลงที่ท่าเรือที่ศรีฮนุวิว
ซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นสินค้านะครับ
ก็จะเป็นทั้งพลาสติกมีชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มีอุปกรณ์การก่อสร้าง
ซึ่งก็จะสามารถขนส่งจากกรุงเทพอลัญญประเทศ
เข้าไปยังกัมพูชาเข้าไปยังเวียดนาม
หรือว่าไปทางตอนใต้ของจีนได้อีกด้วยนะครับ
นอกจากนี้เราไปดูความสำคัญของท่าเรือศรีหนุ
ท่าเรือศรีฮนุวิวนั้นมีความสำคัญอย่างไรทำไมต้องเชื่อม
จะเห็นได้นะครับว่าท่าเรือของศรีฮนุวิวนั้น
จะเชื่อมเอาท่าเรือที่สำคัญในภูมิภาคเข้าด้วยกัน
นั่นก็คือท่าเรือนานาชาติฮ่องกง
อีกท่าเรือหนึ่งนะครับท่าเรือนานาชาติสิงคโปร์
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นฮับในการขนส่งสินค้าจากตรงจุดนี้
นี่ก็คือความสำคัญแต่ว่าจริงแล้วนี่เป็นภาพเล็ก
ภาพรวมภาพใหญ่ไปดูภาพรวมภาพใหญ่ครับ
ว่าทำไมถึงจะต้องมีเส้นทางรถไฟสายนี้ครับ
อ่านี่ก็คือภาพใหญ่เพราะว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟจากเหนือลงใต้
ไปยังกรุงเทพจากนั้นล่องใต้เข้ากุลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย
หรือว่าการสร้างความเชื่อมโยงให้เกิดขึ้นในภูมิภาคอาเซียน
หลังจากที่ได้กลายมาเป็นประชาคมอาเซียนเราก็ต้องคอยรอดูกันต่อไปนะครับว่า
โครงการนี้จะเกิดขึ้นมาได้อีกเมื่อไหร่นะครับ
ส่วนเรื่องต่อไปครับที่เราจะไปดูถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของนักวิจัยไทยวันนี้นะครับ
ว่าจะเป็นไข้เลือดออกหรือว่าชิคุณกุญญารวมไปถึงโรคซิกา
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังระบาดอยู่ในหลายประเทศทั่วโลกนะครับ
เราจะไปดูกันว่าผลงานชิ้นนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร เราจะไปติดตามจากรายงานของคุณพัชรวรินทร์พัชร
กระบวนการทำหมันยุงลายทางวิทยาศาสตร์ของหน่วยวิจัยเพื่อความเป็นเลิศพาหะและโรคที่นำโดยพาหะ
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นการคิดค้นวิจัยใช้เทคโนโลยีชีวภาพกำจัดยุงลาย
เพื่อให้ยุงที่ถูกพัฒนาไปผสมพันธุ์กับยุงตัวเมียที่เป็นยุงลายบ้านทั่วไป
และที่สำคัญเป็นการควบคุมปริมาณยุงลาย
ปัทมาพรกฤตยพงศ์หัวหน้าหน่วยวิจัยเพื่อความเป็นเลิศพาหะและโรคที่นำโดยพาหะ
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายา
อธิบายถึงการทำหมันยุงลาย โดยยุงสี่สายพันธุ์จากตัวอย่างในพื้นที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา

จากนั้นนำเข้าสู่กระบวนการนำแบคทีเรียของยุงลายสวนและยุงรำคาญ
มาพัฒนาและใส่ลงไปในยุงลายบ้าน คือขั้นตอนนี้ก็เราจะนำเอายุงสายพันธุ์ที่มีเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมาสกัดเอาแบคทีเรีย
จากรังไข่นะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่าเราต้องใช้ เทคนิคดึงเอารังไข่ออกมาจากตัวยุงค่ะ
คือยุงที่เอามานี่ก็จะเป็นยุงที่มาจากกรงที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็เสร็จแล้วเรามาทำให้มันสลบไปโดย ใช้ ให้ความเย็นกับมันนะคะ
แล้วก็เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็มาดึงเอารังไข่ออกมา
แล้วรังไข่นั้นก็จะเอ่อเอามาใส่ในหลอดนี้เพื่อจะสกัดเอาแบคทีเรีย
ขั้นตอนต่อไปเมื่อได้แบคทีเรียแล้ว
นักวิทยาศาสตร์จะต้องนำไปปั่นแยกโปรตีนและไขมันออกจากแบคทีเรียที่ได้
ซึ่งแต่ละขั้นตอนนั้นต้องใช้เวลาผ่านเทคนิคทางวิทยาศาสตร์หลายขั้น
และความละเอียดเป็นอย่างมาก
หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์สกัดแบคทีเรียจากรังไข่ของยุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จะเข้าสู่กระบวนการฉีดแบคทีเรียไปที่บริเวณอกของยุงค่ะ
ซึ่งกระบวนการนี้ถือว่าค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับแบคทีเรียที่สกัดแล้วจะถูกนำไปฉีดใส่ยุงที่เตรียมไว้
ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องควบคุมเวลา อุณหภูมิและปริมาณที่ฉีดเข้าไปในยุง
จึงทำให้เป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ความแม่นยำและถูกต้องมากที่สุด
คือเราต้องทำให้ยุงลายบ้านสลบก่อน
แล้วก็เอาเชื้อแบคทีเรียเนี่ยฉีดเข้าไปตรงส่วนอกของยุงลายบ้าน
แล้วคือมันก็เป็นช่วงว่าคือเรายุงลายบ้านจะเป็น อยู่ในระยะไหน
แล้วก็เชื้อเราต้องสกัด ในช่วงไหน
มันต้องเป็นจังหวะพอดีกันกับที่ว่าจะจะใส่เชื้อเข้าไปในในยุง
เพื่อที่จะให้มันสามารถถ่ายทอดไปในรุ่นถัดไปได้อย่างนี้ค่ะ
พอหลังจากขั้นตอนนี้ก็จะต้องเอายุงลายบ้านที่เราฉีดเชื้อเข้าไปแล้วเนี่ย
ไปพักให้มันให้มันฟื้นตัวแล้วก็คือให้มันกินน้ำหวาน
ให้มันผสมพันธุ์กันกับตัวผู้
เสร็จแล้วก็ให้มันกินเลือดเพื่อให้วางไข่
แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องไปเช็คอีกทีว่าในรุ่นลูก
เวลาวางไข่แล้วในลูกของมันเนี่ยมียังมีแบคทีเรียอยู่หรือเปล่า
จะถูกพัฒนาและใส่ลงไปในยุงลายบ้าน
พร้อมมีความต้านทานต่อโรคไข้เลือดออก
ก่อนนำไปฉายรังสีที่สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ
เพื่อทำให้ยุงตัวผู้เป็นมัน
ป้องกันการเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลาย
ขณะที่การวิจัยนี้กำลังอยู่ระหว่างการเพาะเพิ่มจำนวนให้มากพอ
และจากนี้ภายใน สองถึงสาม เดือน
ยุงที่พัฒนาแล้วจะถูกนำไปปล่อยในพื้นที่นำร่องในจังหวัดฉะเชิงเทรา
และยังเป็นวิธีที่ไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียง
หรือผลกระทบต่อระบบนิเวศจนเกิดยุงลายสายพันธุ์ใหม่
เนื่องจากไม่ได้ดัดแปลงพันธุกรรม
เพียงแค่ใช้เทคนิคทางชีวภาพเท่านั้น
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ไทยรัฐเจาะประเด็นก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมให้แสดงความคิดเห็นผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีโดยแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ โดยในวันนี้เราให้แสดงความคิดเห็นในหัวข้อเรื่องที่ว่า ยู เอฟ โอ มีจริงหรือไม่ และอีกสักครู่ครับกลับมาหาคำตอบกันครับว่า ยู เอฟ โอ มีจริงหรือไม่ผ่านการเปิดแฟ้มลับของ ซี ไอ เอ เกี่ยวกับวัตถุประหลาดบนท้องฟ้า
ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา
ในช่วงปีที่ผ่านมาเมืองไทยก็ฮือฮาด้วยอุกาบาทที่ตกลงมานะครับ
แล้วก็สร้างกระแสความกังวลว่าจะมีอันตรายเพิ่มขึ้นในอนาคตหรือไม่
เหมือนอย่างในหนังฮอลลีวูดที่เคยดูกันหรือไม่นะครับ

อุกาบาทเหล่านี้ยังมีราคาแพงอีกด้วย
เพราะว่ามีปริศนาความลี้ลับของจักรวาลที่ซ่อนอยู่ภายในหินอุกาบาทนะครับ
นั่นก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์ใช้ความพยายามในการแกะรอยตามเส้นทาง
จากลำแสงของอุกาบาทที่ตกลงมาในแต่ละครั้ง
เพื่อนำหินที่พบมาศึกษาและวิจัยต่อไปครับ
นี่คือวินาทีที่นายฟิลแบลนทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคอร์ตินในเมืองเพิร์ธประเทศออสเตรเลีย
ร้องตะโกนด้วยความดีใจหลังขุดค้นพบหินดาวตก
ซึ่งเป็นแร่เหล็กอายุกว่า สี่พันห้าร้อย ปี
หลังจากตามแกะรอยจากข้อมูลหลายด้าน
จนพบจุดตกในพื้นดิน ก้นทะเลสาบแอร์ที่น้ำแห้ง ทางตอนใต้ของออสเตรเลีย
ก่อนหน้าที่จะมีฝนตกหนักในอีกไม่กี่ชั่วโมงถัดมา
ซึ่งอาจจะทำให้หินอุกาบาทนี้สูญหายไปอย่างไร้ร่องรอย
วิจัยใช้เวลาในพื้นที่นี้ถึงสามวัน
ทั้งการเดินเท้า การใช้โดรนบินสำรวจเพื่อตามรอยหินดาวตก
ซึ่งตอนนี้กลายสภาพเป็นดินโครน
ทีมนักวิจัยระบุว่าหินอุกาบาทที่พบครั้งนี้มีอายุมากกว่าโลกใบนี้
และนับว่าเป็นหินที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่จะสามารถค้นพบได้
โดยประเมินจากพื้นผิวและคุณภาพของหิน
ก้อนนี้มาจากวงโคจรที่ไกลกว่าดาวอังคาร
หรืออยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี
ซึ่งเป็นวงโคจรที่แตะกับวงโคจรของโลก
และกว่าจะประสบความสำเร็จมาพบจุดตกได้
วิจัยต้องใช้กล้อง สามสิบสอง ตัว
ทั่วพื้นที่ออสเตรเลียตะวันตกและทางตอนใต้
เพื่อให้เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายสังเกตการ
จนนำมาสู่การค้นพบ
ระบุว่ากล้องที่ตั้งไว้จะแจ้งเตือนทางอีเมล
ถ้าหากพบเห็นวัตถุบางอย่าง
จากนั้นทางทีมได้ตรวจสอบกล้องอื่นในพื้นที่ใกล้เคียง

ก็พบว่าได้เจอกับอะไรบางอย่างเข้าแล้ว
โดยหินอุกาบาทชิ้นนี้เข้ามาสู่ชั้นบรรยากาศโลก
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนปีที่แล้ว
หลังจากนั้นทางทีมงานก็ประมวลผลว่า
หินก้อนนี้เข้ามาสู่ชั้นบรรยากาศได้อย่างไร

มาพบหินอุกบาทในที่สุด
นับว่าครั้งนี้เป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่
ก็ต้องใช้เงินทุนนับพันล้านเหรียญสหรัฐ
เพื่อจะไปเก็บตัวอย่างหินที่อยู่นอกโลก
และนำกลับมาวิจัยที่โลก
แต่ทีมของแบรนด์สามารถทำได้ด้วยศักยภาพเท่าที่มี
นอกจากนี้ทีมของเขายังเปิดเผยด้วยว่า
พวกเขาสามารถระบุพิกัดจุดที่มีดาวตกได้อีกกว่า สิบ จุด
ซึ่งจะเร่งค้นหาต่อไป
จุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
จากอุกาบาทที่ตกจากท้องฟ้ามาอย่างพื้นโลกแล้วนะครับ
ก็ยังมีปรากฏการณ์บนท้องฟ้า
รวมถึงวัตถุบินปริศนาบนท้องฟ้าอีกเป็นจำนวนมากที่เรายังไม่ได้คำตอบนะครับว่า

เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เหลวไหล
แต่ก็แอบเก็บข้อมูลแล้วก็ศึกษาอย่างลับมาเป็นเวลาหลายสิบปี
รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
เป็นสิ่งที่ผู้คนในยูทูปกุขึ้นมาเรียกยอดวิว
แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้เกิดเรื่องราวที่บรรดาผู้ติดตามและแกะรอยเกี่ยวกับจานบิน
เอกสารบางฉบับนั้นบันทึกไว้ตั้งแต่ช่วงปลายยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้า
หากดูจากการรวบรวมเอกสารเหล่านี้
รวมถึงปรากฏการณ์ประหลาดที่ยังหาคำอธิบายไม่ได้
ชื่อเดียวกับซีรีส์ดังที่หายไปร่วม สิบ ปี
และเพิ่งจะประกาศกลับมาฉายต่ออีกครั้ง
เอกสารเหล่านี้ถูกนำมาทำเป็นรูปแบบดิจิตอล
โดยระบุว่าเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษาข้อมูล
ต้องทึ่งไปกับการตรวจสอบเอกสารเหล่านี้
นอกจากนี้ยังมีอีก ห้า ชิ้นที่มีการอ้างอิงถึงหลักวิทยาศาสตร์ประกอบการสืบสวน
แต่เอกสารบางชิ้นก็น่าทึ่งตรงที่ยังไม่สามารถพิสูจน์
อธิบายได้เลยจนถึงปัจจุบัน
อย่างเช่นภาพถ่ายแสงประหลาดเหนือท้องฟ้าในรัสเซียในปี พันเก้า
แม้ว่าภาพอื่นๆนั้นจะสามารถอธิบายได้ว่าเป็นกลุ่มเมฆ
หรือเป็นแสงจากการทดลองบางอย่าง
เมื่อตำรวจให้ปากคำว่าสิ่งที่เขาเห็นคือการระเบิดกลางทะเลทราย
เป็นวัตถุลึกลับมีแถบโลโก้สีแดง
ผู้เห็นเหตุการณ์บอกตรงกันว่าวัตถุกลุ่มนี้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง
นอกจากนี้ยังมีภาพคล้ายๆกันที่ไม่สามารถอธิบายได้ในเยอรมนีและสเปน
อีกเรื่องที่น่าสนใจคือคำเปิดเผยของชาวคองโกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ที่บอกว่าเห็นวัตถุคล้ายแผ่นดิสสองลำ
บินในลักษณะเปลี่ยนทิศทางไปมาบริเวณท้องฟ้าแถวแถวเหมืองยูเรเนียม
บางครั้งรูปทรงก็ดูเหมือนแผ่นจานทรงกลมและเป็นเส้น
แต่จู่ๆทั้งสองลำก็บินมาตรงตำแหน่งเดียวกัน แล้วทะยานขึ้นในลักษณะซิกแซกไปมา
แต่ระบุว่าต้องการให้ผู้ที่สนใจเรื่องนี้มาช่วยกันสืบสวนดู
เพราะเอกสารบางชิ้นนั้นเป็นเรื่องที่ไม่สามารถอธิบายได้จริงๆในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ของไทยรัฐครับ
ในยุคที่การใช้โทรศัพท์มือถือนั้นเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของคนส่วนใหญ่นะครับ
การใช้ชีวิตโดยไร้โทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานๆ อาจจะเป็นเรื่องอึดอัดใจของใครหลายคนนะครับ
มีกฎเหล็กครับห้ามใช้โทรศัพท์มือถืออย่างเด็ดขาด
พวกเขาจะอึดอัดใจหรือไม่และเป็นเพราะอะไรถึงใช้โทรศัพท์มือถือไม่ได้

แต่การใช้ชีวิตของคนที่นี่ไม่เหมือนกับที่อื่นในสหรัฐ
เพราะที่นี่ไม่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือ หรือแท็บเล็ตติดต่อกับเพื่อนหรือคนรักได้
ครอบคลุมพื้นที่กว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านไร่
โดยพื้นที่ดังกล่าวเป็นที่ตั้งของสถานีวิจัยทางวิทยาศาสตร์และหน่วยข่าวกรองของสหรัฐ
มีความสูงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร น้ำหนักถึงกว่า เจ็ดพัน ตัน
กว้างใหญ่จนสามารถนำสนามฟุตบอลมาไว้ในจานรับสัญญาณได้
ทำให้มีประสิทธิภาพสูงในการตรวจจับคลื่นวิทยุ
และนับเป็นเทคโนโลยีที่มีความอ่อนไหวมากต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
โดยสามารถตรวจจับสัญญาณที่อยู่ห่างออกไปได้ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านปีแสง
และสามารถตรวจจับพลังงานเล็กๆแม้แต่เกล็ดน้ำแข็งที่ตกกระทบพื้นได้
ด้วยเหตุนี้การใช้วิทยุโทรทัศน์โทรศัพท์มือถือหูฟังไร้สาย
และแม้แต่รีโมทที่ใช้เปิดประตูโรงรถก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้
เพราะจะเป็นการรบกวนการทำงานของกล้องโทรทัศน์ดังกล่าว
ภายในเมืองแห่งนี้จะมีรถคอยตรวจจับสัญญาณ
เพื่อคอยตรวจสอบคลื่นรบกวนอย่างเข้มงวดตลอดเวลา
อย่างไรก็ตามชาวบ้านที่นี่ไม่ได้ถูกตัดขาดจากการสื่อสารกับคนทั่วโลกอย่างที่คิด
เพราะยังสามารถเข้าอินเตอร์เน็ตได้จากการใช้สายเคเบิล
นอกจากนี้ประชาชนที่อาศัยอยู่ที่นี่ยังมีความสุขกับชีวิตแบบนี้
และไม่รู้สึกว่าชีวิตของพวกเขาขาดอะไร
หนุ่มคนนี้บอกว่าเขาไม่รู้สึกว่าชีวิตขาดอะไร
แม้จะไม่สามารถเข้าสู่โลกโซเชียลได้ในทันที
หรือไม่สามารถส่งข้อความไปหาเพื่อนๆได้
เพราะแค่เพียงเขาไปหาและพูดคุยกันหลังเลิกเรียนก็หมดปัญหาแล้ว
เช่นเดียวกับชายคนนี้ที่ระบุว่าการนัดเจอเพื่อนไม่ใช่เรื่องยาก
ก็แค่ไปเจอเมื่ออยากเจอ
และถึงแม้พวกเขาจะไม่อยู่บ้าน ก็ลองออกตามหาสักพัก เดี๋ยวก็เจอ
เพราะเมืองนี้ไม่ใช่เมืองใหญ่
ส่วนผู้หญิงคนนี้ก็ย้ำว่าพวกเขามีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย

ถ้าหากคิดถึงกันก็ไปหาที่บ้านเพื่อพูดคุยจับมือกอดกัน

ดีกว่าการใช้โทรศัพท์ที่ไม่ได้มองตากันและใกล้ชิดกันแบบนี้
จุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ช่วงหน้ากลับมาติดตามกระแสร้อนในโลกโซเชียลของอินเดียที่มีต่อ

เมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกาที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทย
ตอนนี้ยังไม่มีรายงานของผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
นี่ก็เป็นภาพการประทุของภูเขาไฟสกุราจิมะ
เห็นได้ว่าภูเขาไฟลูกนี้พ่นลาวาและเท่าฐานสีดำออกมา
ซึ่งแม้จากภาพจะเห็นได้ว่าภูเขาไฟลูกนี้อยู่ใกล้กับชุมชน
แต่ทางการญี่ปุ่นก็ประกาศห้ามประชาชนเข้าใกล้ภูเขาไฟลูกนี้
รัศมีประมาณ สอง กิโลเมตร
ซึ่งจากการประทุรอบล่าสุดก็ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ภูเขาไฟสกุราจิมาเพิ่งปะทุรอบล่าสุดเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว
ซึ่งภูเขาไฟลูกนี้ก็เป็นหนึ่งในภูเขาไฟกว่า หนึ่งร้อย ลูก
ที่ยังคงมีพลังพร้อมปะทุพ่นเท่าฐานในประเทศญี่ปุ่น
เนื่องจากลักษณะภูมิศาสตร์ของญี่ปุ่นตั้งอยู่บนแนววงแหวนแห่งไฟครับ
หลังจากผ่านศึกที่รัฐไอโอวามาแล้ว
ตอนนี้บรรดาผู้สมัครชิงผู้แทนจากทั้งพรรครีพับลิกันแล้วก็เดโมแครต
ก็ลงพื้นที่ไปที่รัฐนิวแฮมเชียร์นะครับ
เพื่อหาเสียงก่อนการลงคะแนนแบบพรายเมอรี่ในสัปดาห์หน้า
ฝั่งเดโมแครตดูเหมือนว่าฮิลลารีคลินตันอาจจะพลาดพลั้งต่อคู่แข่งนะครับ
ในขณะที่ฝั่งริพับลิกันจะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด
นักวิเคราะห์ก็มองนะครับว่าการรณรงค์หาเสียงที่รุนแรงผ่านการโจมตีคู่แข่ง
อาจจะไม่สามารถครองใจของคนที่นี่ได้
ติดตามรายงานจากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่คือการประชันวิสัยทัศน์ระหว่างนางฮิลลารีคลินตันและนายเบอร์นีแซนเดอร์
ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรคเดโมแครตที่นิวแฮมเชียร์เมื่อวานนี้

นางฮิลาลีในฐานะผู้ชนะคอคัสที่ไอโอวา
กล่าวหานายแซนเดอร์ว่าเขาเป็นนักอุดมการที่ไม่เคยทำอะไรสำเร็จ
พร้อมตั้งคำถามถึงความรู้ความสามารถในด้านงานต่างประเทศ
หลังถูกนายแซนเดอร์ตอบโต้ด้วยการบอกว่าเธอสนับสนุนสงครามอิรัก
เปรียบเทียบจากภูมิศาสตร์การเลือกตั้งไพมารีที่นิวแฮมเชียร์
แซนเดอร์มีแต้มต่อกว่าฮิลาลีจากการที่นิวแฮมเชียร์เป็นเพื่อนบ้านกับรัฐเวอร์มอนต์
ซึ่งเป็นถิ่นของนายแซนเดอร์ โดยผลสำรวจคะแนนนิยมล่าสุด
ระบุว่าแซนเดอร์นำฮิลาลีถึง ยี่สิบ แต้ม
ขณะที่การแข่งขันจากฝากรีพับลิกันดูเหมือนว่า
การที่นายมาโครูบิโอได้คะแนนนิยมเป็นอันดับที่ สาม
สูสีกับนายโดนัลด์ทรัมป์จะทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายใหม่ของการถูกวิพากษ์วิจารณ์
โดยนายเจฟบุชน้องชายอดีตประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชมองว่า
นายรูบิโอไม่เหมาะสมกับการเป็นประธานาธิบดี
และสื่อก็กำลังโหมกระแสอย่างหนักเพื่อสนับสนุนนายรูบิโอ
ซึ่งนายรูบิโอก็ตอบโต้ว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดเป็นเรื่องงี่เง่า
That would suggest that he could That's how I respond. If it's look, when people are trying a tough time in a campaign, especially near the end, you see some desperation setting in. People start saying รูบิโอบอกว่าเรื่องเหล่านี้สำหรับเขาถือเป็นเรื่องไร้สาระ
โดยเฉพาะถ้าย้อนไปดูกระแสของคนที่ร่วมรณรงค์กับเขาในช่วงโค้งสุดท้าย
ก็จะเห็นได้ว่าพวกเขากำลังสิ้นหวังและเริ่มจะส่งสัญญาณบางอย่าง
แต่การสาดโครนกันไปมาอาจไม่ได้ผลในสมรภูมินิวแฮมเชียร์
ศาสตราจารย์ดันเต้สกาล่าจากมหาวิทยาลัยนิวแฮมเชียร์บอกว่า
หันไปเลือกคนที่มีความคิดเชิงบวกมากกว่า
เขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่มีผู้สมัครสองคนใส่ร้ายซึ่งกันและกัน
คนก็อาจตัดใจไม่เลือกทั้งคู่และหันไปหาคนที่มีแนวคิดบวก
ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับนายมาโครูบิโอ
หากเขาสามารถปลีกตัวจากกระแสสาดโคลนที่รุนแรงได้
ศาสตราจารย์สกาล่ายังบอกด้วยว่า
เพราะนี่อาจเป็นสมรภูมิสุดท้าย
โดยเฉพาะกับผู้สมัครจากพักรีพับลิกัน
ที่ได้รับคะแนนนิยมไม่มากพอ
เรียกศรัทธาประชาชนเพื่อเป็นบทพิสูจน์ว่า
ความนิยมของเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องมายาเท่านั้น
จอมพลดาวสุโขข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
คาดว่าจะมีคนดูกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน
แล้วก็การแสดงช่วงพักครึ่งก็จะเป็นที่จับตามองทุกครั้งครับ
แต่ว่ามิวสิกเพลงที่ปล่อยออกมาโปรโมทนั้น
กลับได้รับเสียงวิจารณ์อย่างรุนแรงจากสื่อโซเชียลของอินเดียนะครับ
จากพวกเขามองว่าเนื้อหาที่ไปถ่ายทำที่อินเดีย
จะทำให้คนที่ดูแล้วก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของอินเดีย
ที่ดีพอจะเข้าใจไปในทางที่ผิดครับ
นี่คือส่วนหนึ่งจากมิวสิกวีดีโอเพลง
ทันทีที่ปล่อยออกมาเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้ว
ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากสังคมออนไลน์และในประเทศอินเดีย
เกี่ยวกับความไม่เหมาะสมในการนำศาสนาและวัฒนธรรมของชนชาติอื่น
มานำเสนอในทางที่ไม่ถูกต้อง
ถ่ายทอดเรื่องราวของคริสมาติน นักร้องนำและสมาชิกของวง
ที่เดินทางไปตามสถานที่และโบราณสถานสำคัญต่าง
ทำกลางบรรยากาศการเฉลิมฉลองของเทศกาลโฮลี่

ซึ่งผู้คนจะสาดผงฝุ่นหลากสีเข้าใส่กันตลอดช่วงเทศกาล
ส่วนบียองเซรับบทเป็นนักแสดงบอลลีวูด
และเครื่องประดับหรูหราบนศีรษะและลำคอ
พร้อมเขียนลวดลายบนมือด้วยเห็นหน้า
โคเพลและบียองเซจะร่วมกันแสดงเพลงนี้
บนเวทีในช่วงพักครึ่งของศึกซุปเปอร์โบว์ครั้งที่ ห้าสิบ
ไฮไลท์ของการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศ
รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้
ซึ่งคาดว่าจะมีผู้รับชมการถ่ายทอดสดครั้งนี้
กว่า หนึ่งร้อย ล้านคนทั่วโลก
แอนเทีย บัตเลอร์ รองศาสตราจารย์และคณบดีวิทยาลัยศาสนศึกษา
มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียของสหรัฐเปิดเผยว่า
ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อินเดียเป็นฉากหลังเลยแม้แต่น้อย
พร้อมหวังว่าโคเพลและบิยองเซ่
จะตัดสินใจนำเสนอเพลงนี้บนเวทีซุปเปอร์โบว์ที่แตกต่างออกไป
มากกว่าการพยายามที่จะทำให้ศึกชิงชนะเลิศอเมริกันฟุตบอลครั้งนี้
กลายเป็นเทศกาลทางศาสนาและมหากรรมบอลลีวูดในช่วงพักครึ่งแทน

การที่นักร้องสาวบียองเซ่ทำผมสีบลอนตาสีเขียว

เหมือนกับเป็นการส่งสารด้านอุดมคติไปทั้ง
อย่างผู้หญิงผิวสีและผู้หญิงอินเดียไม่น้อย
ด้วยการถ่ายทอดนักบวชนุ่งห่มผ้าสีเหลือง พรามรวมถึงเด็กผู้ชายแต่งกายคล้ายพระศิวะ
โดยทั้งหมดนี้อาจจะทำให้ผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอินเดีย หรือศาสนาฮินดูเพียงเล็กน้อย
เข้าใจความหมายของการปฏิบัติที่แท้จริงไปในทางที่บิดเบือน จนกลายเป็นเพียงวิดีโอเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
แต่การบิดเบือนวัฒนธรรมไม่น่าจะใช่ แต่ก็มีบางส่วนที่เห็นว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระ
และผู้หญิงชาวอินเดียที่ใส่ชุดแบบชาวตะวันตก
จะมีความผิดเหมือนกันด้วยหรือไม่

วัฒนธรรมอินเดียได้ถูกนำไปใช้ในมิวสิกวิดีโอลักษณะนี้

จนทำให้เกิดเสียงต่อต้านลักษณะนี้มาแล้วก่อนหน้านี้
และทั้งหมดก็คือไทยรัฐจอบประเด็นในวันนี้นะครับ
จะปิดท้ายด้วยภาพสวยจากเทศกาลหิมะที่ประเทศญี่ปุ่น
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ
สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป